ใครที่ต้องการจะขายรถของตัวเองอาจจะผ่อนไม่ไหว
หรือว่าไม่ชอบแล้วอยากจะเปลี่ยนรถ
แนะนำให้ไปขายในที่ที่มีหลักแหล่งแล้วก็เชื่อถือได้
เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะคะเขามีการหลอกรับซื้อรถ
โดยเฉพาะการซื้อแบบเฉพาะซื้อดาวอะค่ะแล้วก็บอกว่าจะเอาไปผ่อนต่อ
ผ่านทางโซเชียลมีเดียแล้วก็มีการโกงกันขึ้นนะคะ
ผู้เสียหายกว่าสิบสี่คนค่ะเขารวมตัวกันนะคะ
ไปแจ้งความกองปราบเพราะว่ามีมูลค่าความเสียหายถึง ยี่สิบ ล้านบาทนะคะ
นายลาบวงวัชรวันธานนท์ผู้ต้องหาคดีช่อกงทรัพย์
ถูกตำรวจกองบังคับการปราบรามจับกลุ่มตัวได้ค่ะ
แล้วก็อายัดรถอีกหกสิบห้าคันไว้ตรวจสอบ
หลังจากมีผู้เสียหายเขารวมตัวกันเข้าร้องทุกข์กล่าวโทษ
บอกว่าให้ติดตามจับกลุ่มนายลาบวงให้หน่อยนะคะ
บอกว่านายล่าวงก่อเหตุหลอกซื้อดาวรถยนต์

หลอกซื้อดาวหมายถึงไม่ได้ซื้อในราคาเต็ม
สมมุติคุณผู้ชมตั้งราคาไว้ที่รถยนต์คันนี้อยากจะขายอยู่ที่หกแสนบาทเขาไม่ได้

แต่เขาบอกว่าคุณคุณผ่อนมา
ขายดาวมาสิคุณผ่อนไปเท่าไหร่แล้วผมจะซื้อราคานั้น

ใช่เขาบอกแบบนี้ ก็เอาเขาเอาเงินสดให้เราตาม แล้วที่เราผ่อนไปแล้ว
จำนวนนั้นและเขาบอกว่าเงินที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเขาจะ

แล้วก็มีเจ้าของรถเป็นผู้เสียหายสิบสี่คน
รวมมูลค่าความเสียหาย ยี่สิบ ล้านบาทนะคะ
นายทองสุกกิมซือชายพิการคนหนึ่งค่ะ

เขาได้เดินทางมาที่กองปราบแล้วก็มาดูรถของตัวเอง
พอเห็นรถเท่านั้นแหละค่ะร้องไห้เลยนะคะ
ผ่อนชำระไปแล้วกว่า สองแสนบาททีนี้ก็เริ่มผ่อนไม่ไหวนะคะ
ประกาศขายรถผ่านทางอินเตอร์เน็ตผ่านโซเชียลมีเดีย
จากนั้นผู้ต้องหาเขาก็ติดต่อกลับมา
บอกว่าจะขอซื้อรถโดยสัญญาว่าจะผ่อนแล้วก็จะปิดไฟแนนซ์ให้
ไปหกเดือนค่ะหลังจากที่ตกลงกันไปแล้วก็เอารถไป
ยังขายไม่ได้เลยแล้วก็ติดต่อไม่ได้ด้วยนะคะ
ระหว่างนั้นมีหนังสือทวงถามค่างวดจากไฟแนนซ์ค่ะ
ตัวเองก็เลยรู้สึกไม่มั่นใจแล้วว่าตัวเองจะถูกหลอกหรือเปล่านะคะ
จากนั้นแหละค่ะมีคนมาบอกว่าถูกกระทำลักษณะเดียวกันเลย
ก็เลยรวมตัวกันไปหาผู้ต้องหาที่บ้าน
บอกขอรถคืนหน่อยแต่ผู้ต้องหาบอกว่า
เอารถทั้งหมดไปจำนำแล้วในราคาสองแสนบาท
รถไม่อยู่กับตัวเองแล้วหากอยากได้รถคืน
ไปถ่ายถอนเอาเองสิตามเต็นต์ต่างที่ตัวเองเอาไปขาย
ไปจำนำแล้วสี่ทอดด้วยกัน
ตอนนี้ไม่รู้อยู่ไหนตามหาไม่เจอแต่ว่าตำรวจเอามาได้แล้วนะคะ
ขณะที่นายวัฒนพรพิทักษักเสรี
กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านกฎหมายสมาคมธุรกิจเช่าซื้อไทย
บอกว่าการซื้อขายรถที่ยังค้างค่างวดกับไฟแนนซ์ไม่สามารถทำได้
หากมีความจำเป็นจริงก็คือผ่อนไม่ไหว
ให้ติดต่อไปที่บริษัทไฟแนนซ์นะคะ
เพื่อเปลี่ยนแปลงสัญญาผู้เช่าซื้อใหม่
การขายรถในลักษณะเช่นนี้ผิดกฎหมายฐานยักยอกทรัพย์
และผู้รับซื้อก็อาจจะผิดในข้อหารับของโจรด้วยค่ะ